จังหวัดอ่างทองเลยค่ะที่นี่เขาก็แห่แหนกันไปดูขันน้ำมนต์แล้วก็ไปโรยแป้ง
หาเลขเด็ดกันที่ต้นตะเคียนเหมือนกันเลย
เป็นต้นตะเคียนคู่ที่มีอายุเป็นพันปีเลย
เลยนะใช่ค่ะเขาบอกว่าเขาล่ำลือกันบอกว่าเนี่ยถูกติดต่อกันมาแล้ว
หลายต่อหลายงวดนะคุณนี่ไงจากเสียงลือเสียงเล่าอ้าง
ก็เลยทำให้คนมาขอพรกันมากมายนะคะ
ตะเคียนคู่ที่ว่าเนี่ยนะมีอายุเป็นพันปีจริง
เพราะว่าพ่อปู่ทองคำเขาบอกว่าอายุ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ปี

ใช่มีความยาวเก้าเมตรขนาดใหญ่สามคนโอบเลยล่ะค่ะ
และแม่ย่าสุวรรณเกษรอายุ๑๙๑๔ปี
มีความยาว ยี่สิบเอ็ดจุดแปด เมตร ขนาด สาม คนโอบค่ะ

เดิมนี้นะคะอยู่กลางแม่น้ำปลาจีน
บ้านเขาดินตำบลหาดนางแก้วอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนนะคะ
แล้วก็มีคนเขาฝันฝันคือชาวบ้านในจังหวัดอ่างทองเนี่ยเขาฝันว่าให้นำพ่อปู่กับแม่ย่าเนี่ยขึ้นมาจากน้ำ
จากนั้นชาวบ้านก็ตามหาจนกระทั่งในที่สุดพบจริง
ก็ได้มีการอัญเชิญมาอยู่ที่วัดใหม่โคกมรุม
ชาวบ้านทราบข่าวก็เดินทางมาแห่แหนกันมาขอเลขเด็ดนำไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันไป
แล้วก็ถูกติดต่อกันหลายต่อหลายงวดอย่างที่บอก
แต่ละวันก็จะมีชาวบ้านเดินทางมาขอเลขเด็ด

นางโนรีบรรพัฒจันทร์เนี่ยนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลโคกพุษา
เล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองกับลูกน้องเนี่ย

พ่อปู่ทองคำแม่ย่าสุวรรณเกษรมาแล้ว

วันนี้ก็เลยเอาละเอาละเขียนดีกว่า เห็นอะไรในขันน้ำมนต์ ไว้เดี๋ยวลืม โอ้ย น้ำตาล เห็นอะไรนะน้ำตาล
ก็ใช่ไงเห็นไหมล่ะ เห็นชัดเลย

เลขเลขอะไรก็ว่ากันไป
ตามที่คุณผู้ชมเห็นกันก็แล้วกัน

วิจารณญาณส่วนบุคคลด้วย